ไปดูเหตุการณ์ฆ่ากันตายเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกกันหน่อยนะคะ
มาจากพิษรักแรงหึงอีกแล้วค่ะ
อดีตสามีค่ะใช้อาวุธปืนจ่อยิงภรรยาเป็นอดีตภรรยากับแฟนใหม่
คืออดีตภรรยาเสียชีวิตส่วนแฟนใหม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือตอนนี้ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้ว
สารภาพว่าทำไปเพราะว่าหึงหวงนั่นเองนะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายชัยทัศน์รอดเสงี่ยมอายุสามสิบหกปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนครนายก
ตำรวจควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพบ้านนาจังหวัดนครนายก
หลังจากที่นายชัยทัศน์ไปก่อเหตุจ่อยิงนางมาลีอ่อนวัยศรีอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นอดีตภรรยาเสียชีวิตแล้วก็ไปยิงแฟนใหม่ของอดีตภรรยา
คือนายสมชาติชื่นชมอายุ ยี่สิบหก ปี เจ้าหน้าที่โยธาองค์การบริหารส่วนตำบล
หรือว่าอบตบางอ้อ แฟนใหม่เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นขี่บิ๊กไบท์หลบหนีไปที่จังหวัดราชบุรี
พันธุ์ตำรวจเอกสินธรรมรงศรีศุกร์ภูมิกับสพบ้านนาบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
นำไปสู่การออกหมายจับคนก่อเหตุก็คือนายชัยทัศน์
ได้ตั้งสี่ข้อหานักคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

สุดท้ายตำรวจสพบ้านนาพร้อมกับชุดสืบสวนสพ บ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีนะคะไปสืบทราบมาว่า

หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บหลบหนีมาซ่อนตัวอยู่ที่

ในพื้นที่หมู่สิบหกตำบลปากแร็ด
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มได้
พร้อมกับของกลางเป็นปืนสองกระบอกกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง
ที่ใส่วันก่อเหตุแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันด้วยค่ะ
ทีนี้ผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาบอกว่า
สาเหตุที่ลงมือเนี่ยเกิดมาจากความหึงหวงที่อดีตภรรยาไปมีแฟนใหม่
ก็เลยทำให้บันดาลโทษะสุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุฆาตกรรมนี้ขึ้นค่ะ
ที่มาที่ไปสำหรับคดีหึงโหดที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าอบตบางอ้อค่ะ
ขณะที่นายชัยทัศน์ก็คือคนก่อเหตุขี่บิ๊กไบท์มาดักรอ
สบโอกาสเห็นทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมา

ล้มลง ข้างทางก่อนจะใช้ปืนตามจ่อยิงสามนัด
กระสุนเจาะเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของอดีตภรรยา
จนกระทั่งภรรยาเสียชีวิต
ส่วนนายสมชาติแฟนใหม่ของอดีตภรรยา
ถูกกระสุนเจาะที่ศีรษะฝังใน
ตอนนี้อาการโคม่าเป็นตายเท่ากันนะคะ